การหาข้อสรุปที่มีการพูดคุยกัน
โปรแกรมการเก็บตัวของทีมชาติไทยนะครับ

แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนการพูดคุยเนี่ย
สโมสรอยากจะปล่อยตัวนักเตะมาให้

ไปไกลเนี่ยมันเดินทางมันจะเหนื่อยล้า

เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ

เรื่องนี้จากข้อสรุปนะครับก็มีข่าวสารมาฝากกันหลายเรื่องเลยทีเดียว
เรื่องที่รายวัชเนี่ยต้องการจะให้ทุกสโมสรในไทยลีกปล่อยตัวนักเตะทีมชาติไทยมาเก็บตัว
และเดินทางไปอุ่นเครื่องในยุโรปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นออสเตรียหรือว่าสวิสเตอร์แลนด์
ซึ่งในการประชุมเนี่ยสมาคมนะครับได้เสนอทางเลือกสองทางให้กับสโมสรที่เข้าร่วม มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยได้ตัดสินใจก็คือ
ไปยุโรปคือไปที่สวิสเตอร์แลนด์สิบวัน
หรือเก็บตัวในไทยซึ่งมีการพูดคุยวางแผนว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนหนึ่งนัด
ซึ่งหลังจากการประชุมนะคะนายกรวีปริศนานันทกุลค่ะรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัด
ก็ออกมาบอกนะคะว่าการหารือในครั้งนี้ก็มีเสียงตอบรับจากหลายๆสโมสรนะคะแล้วก็ได้มาหลายๆอย่าง
ซึ่งข้อสรุปทั้งสองทางเลือกก็สุดท้ายต้องรอทางสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมถึงมิรวานรายวัชเป็นคนเลือกว่าจะสรุปออกมาแบบไหนค่ะ
ส่วนเรื่องของการเก็บตัวในทีมชาตินะครับซึ่งก็วางไว้เป็นสองออปชั่นว่าจะให้ทีมชาติไทยเนี่ยไปเก็บตัวที่ยุโรปนะครับหรือจะเก็บตัวที่เมืองไทย
เมื่อเช้านี้เนี่ยหลายสโมสรก็ได้ส่งเสียงสะท้อนกลับมาบอกว่าอยากจะให้เก็บตัวที่เมืองไทยนะครับ
ทางสมาคมก็ได้รับข้อเสนอนะครับของสโมสรไป
เพื่อที่จะเอาไปพิจารณาแล้วก็ไปเตรียมการในการเก็บตัวของทีมชาติไทยต่อไปครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยควรจะรีบสรุป
เนื่องจากว่าการติดต่อทีมมาไทยก็ต้องใช้ระยะเวลา
ในการที่จะพูดคุยนะครับเจรจาหลายเรื่องที่พัก
บรรดานักเตะที่มาอุ่นเครื่องด้วย
รวมถึงเรื่องของความพร้อมของทีมที่จะมาด้วย
ซึ่งจีนก็มีข่าวจริงแหละว่าอยากจะมาอุ่นกับไทย
ไทยเราก็เริ่มติดต่อแหละ
แต่เพียงแค่ว่าความชัดเจนอย่างที่เราคุยกันเนี่ย

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสโมสรก็เห็นด้วยว่าอยากให้อยู่ในไทยเนี่ย

ถ้าเขาไม่ปล่อยตัวนักเตะไปมันก็มีประโยชน์ที่จะไป
ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องหาทางออกกันนะครับ
ซึ่งการวางแผนเนี่ยแน่นอนนะครับ
ตามแผนที่วางไว้เนี่ยก็คือวันที่สองมิถุนายนนะครับ
จริงในช่วงนั้นมันก็อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวก่อนจะเริ่มโทรเมนต์ฟุตบอลโลกแล้วด้วย

นอกจากเรื่องของการอุ่นเครื่องในช่วงมิถุนายนนะคะ
นายกรวีก็ยังได้พูดถึงเรื่องการก่อนการแข่งขันเอเชียนเกมหนึ่งสัปดาห์
ไทยลีกก็จะหยุดการแข่งขันนะ
เพื่อที่จะให้นักเตะได้มาเก็บตัวฝึกซ้อม
คือการแข่งขันเอเชียนเกมจะมีในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายน
ก็จะทำการหยุดการแข่งขันทั้งหมดสามสัปดาห์นิด
รวมถึงไปร่วมแข่งขันเอเชียนเกมด้วยนะคะ
แม้ว่าตอนนี้เราก็จะยังไม่รู้หรอกว่าจะเข้าไปถึงรอบไหนอย่างไร
แต่ก็เป็นแนวทางที่เป็นการเปิดโอกาสให้นักเตะได้หยุดพัก
แล้วก็ทีมก็ได้เรียกนักเตะจากสโมสรไปใช้งานด้วย
เรื่องของการ พักลีกนะครับ
เพื่อเปิดทางให้กับทีมชาติไทย

ก็จะมีการพักหลีกการแข่งขันในช่วงเดือนสิงหาคมให้นะครับ
แต่ในการพักลีกเนี่ยก็ต้องตามมาด้วยการมีการแข่งขันนัดกลางสัปดาห์ที่มากขึ้นนะครับ
ในช่วงเล็กที่สองอีกสี่สัปดาห์เช่นเดียวกัน
โดยโปรแกรมทีมชาติไทยต่อจากนี้ก็แน่นเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าในช่วงระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนี้
ก็มีโปรแกรมที่จะแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ
ต่อจากนั้นนะคะในช่วงต้นปีหน้าค่ะห้ามกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์
และก็เอเชียนเกมที่บอกไปแล้วนะคะที่จะแข่งขันกันที่อินโดนีเซีย สิบแปดถึงสิบ สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้